คุณผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีหนุ่มไอเดียดี
เขาทำเงินแสนเข้ากระเป๋าจากการขายลำโพง
ลำโพงเสียงดีต้องที่นี่มาลองดู
เขาบอกว่าเสียงดีเสียงดังฟังสบาย
แล้วที่สำคัญเป็นลำโพงแบบพกพา
พาไปไหนด้วยก็ได้เขาว่าอย่างนั้นเนี่ยครับ
เป็นการเก็บสายปลั๊กที่แบบว่าสายยาวไปไว้ข้างใน
ที่สำคัญงานนี้ทำแบบชิ้นต่อชิ้น
แล้วใส่ชื่อเจ้าของลงไปได้ด้วย
นั่นหมายความว่าไงมันจะเป็นลำโพงเพียงหนึ่งเดียว

ดูเห็นลำโพงสั่นแล้วยังไง
อยากจะขึ้นลำโพง เห็นแล้วมันคันขาใช่ไหม
ทั้งหมดนี่คือผลงานการประดิษฐ์ของนายจักรพงศ์
ตรูพินาศอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนนี้เขาเรียกได้ว่ากำลังประสบความสำเร็จสัก
เป็นอย่างมากกับการทำลำโพงบลูทูธขาย
เขานะฮะบอกว่าสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน

ก่อนนั้นเนี่ยเขามีอาชีพเป็นช่างทำเครื่องเสียงรถยนต์นานถึงห้าปีนั่นแหละ
บางทีก็มีสอนด้วยนะสอนติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์
แล้วเขาก็เคยไปลงแข่งขันประกอบเครื่องเสียงมีชื่อเสียงนะคนนี้
มีชื่อในวงการเครื่องเสียงรถยนต์เป็นอย่างมาก
แล้วทุกอย่างจริงมันก็ไปได้ดีแต่สุดท้ายมาติดไอ้โควิดนี่ไง
ได้รับผลกระทบอะเนาะอะสองปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าจู่ก็มีคนที่รู้จักมาขอให้ลองทำลำโพงบลูทูธแบบพกพาให้หน่อย
ตนก็เลยลองรับงานแล้วทำดูพอทำเสร็จก็ไปโพสต์ขาย
ปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นลูกค้าติดต่อมาแบบไม่ขาดสาย
เอาเป็นว่าใครอยากจะลองใช้บริการของพี่เขาติดต่อกันไปได้นะครับ
เขาบอกว่าราคาเนี่ยแต่ละชิ้นจะจำหน่ายตั้งแต่ราคาหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์แล้วก็ความปรานีต
อ้าวถามว่าร้านพี่แกอยู่ตรงไหนเออนี่ลำโพงไทยรัฐก็มี
เท่มากเลยอะ แล้วอันนี้อยู่ไหนแล้วอะ ยังคู
อันนี้น่าจะมีคนจองไปแล้วแต่ถ้าพี่เขาจะทำมาให้เราอีกเราก็ไม่ว่าอะไรนะ
แล้วเปิดเพลงอะไรนะตะลอน ตะลอนตะลอนตะลอนตะลอนตะลอนบูมบูมบูมบูม แป๊วแป๊ว
เราโทรไปสั่งกันได้นะครับ

คุณไม่เคยได้ยินเสียงเบสลำโพงเหรอ?

เสียงอย่างนี้ผมเคยทำนะ ตอนผมกินส้มตำปูปลาร้าไป
มันก็เสียงแบบนี้เลย อ๋ออันนั้นมันไม่ได้ออกปาก